เธอก็มีประเด็นต่างเกิดขึ้นมากมายอย่างที่เราอัปเดตข่าวคราวกันมาตลอดทั้งปีนะคะ
ถึงขั้นขนาดที่ว่าพ่อแม่เธอเนี่ยออกมาประกาศตัดขาดความเป็นพ่อแม่เป็นลูกกันเลยนะคะ
และที่สำคัญเธอก็ได้รับฉายาจากสมาคมนักข่าวบันเทิงว่ารักพี่ต้องหนีแม่นั่นเองนะคะ
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูประเด็นรอยร้าวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวนี้กันค่ะ
เข้าสู่เดือนตุลาคมกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบ วงการบันเทิงก็มีเรื่องเฉาที่กลายเป็นประเด็นว่อนโลกโซเชียล
เมื่อมีภาพนางเอกสาวกุญแจซอนป่านทอทองวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ทายาทนักแสดงฝีมือดีหนึ่งสมคิด
ถ่ายภาพร่วมเฟรมกับแฟนนุ่มนาวาอากาศโทชนัทดีกรีกัปตันสายการบินดัง
แต่ที่ชาวเน็ตคล่องใจก็คือรูปร่างหน้าตาของนางเอกสาวที่เปลี่ยนไปคล้ายกับกำลังตั้งคันอยู่
จากนั้นไทยรัฐออนไลน์ก็สายตรงไปหาคุณแม่มุกดา คุณแม่ของสาวกุญแจซอน เพื่อสอบถามข้อเท็จจริง
ซึ่งคุณแม่ก็ได้เปิดใจเป็นครั้งแรกแบบหมดเปลือก ยอมรับว่าได้เห็นภาพลูกสาวพร้อมกับทุกคน
ซึ่งตัวคุณแม่เองก็รู้สึกเสียใจที่ฝ่ายชายไม่ให้เกียรติครอบครัว
นับเป็นเวลากว่า แปด เดือนที่ครอบครัวไม่สามารถติดต่อลูกสาวได้
แม้จะพยายามติดต่อทุกวิถีทางแต่ก็ถูกสามีของลูกสาวกีดกัน
ซึ่งสาเหตุน่าจะมาจากฝ่ายชายไม่พอใจ เมื่อครอบครัวทักท้วงเรื่องงานแต่งของทั้งคู่ว่าเร็วเกินไป
ทันทีที่ข่าวนี้ออกไปนางเอกสาวก็โดนชาวเน็ตถล่มเละ
บางก็ว่าอักกะตันยูบางก็ว่าเห็นผู้ชายดีกว่าพ่อแม่
แม้กระแสข่าวจะโจมตีหนักเกินรับไหวแต่ว่าที่คุณแม่ป้ายแดงก็ถือคตินิ่งสยบความเคลื่อนไหว
จนเวลาล่วงเลยมาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม นางเอกดังก็ได้ให้กำเนิดน้องเทคออฟลูกชาย
ซึ่งทุกคนที่ติดตามเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้น ต่างก็ภาวนาให้เรื่องนี้จบลงด้วยดี เพื่อเห็นแก่หลานตาดำๆ
และดูเหมือนว่าจะเป็นไปตามคาดเมื่อมีภาพสาวกุญแจซอนถ่ายภาพกับน้องสาว
และครอบครัวแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นครั้งแรก
แต่สุดท้ายเหตุการณ์กับตลปัดเมื่อครอบครัวของนางเอกดังออกมาเผยถึงพฤติกรรมของสามีลูกสาว
ที่กีดกันไม่ให้เจอหลานชายและไม่ให้เกียรติ แต่ที่ปวดใจที่สุดก็คือลูกสาวเชื่อฟังคำพูด และทำตามคำสั่งของสามี
ท้ายที่สุดคุณพ่อคุณแม่สุดทนประกาศผ่านสื่อตัดพ่อตัดลูกในที่สุด
ซึ่งทำให้ปีนี้สาวกุญแจซอนคว้าฉายารักพี่ต้องหนีแม่จากสมาคมนักข่าวบันเทิงไปครองค่ะ
ตอนแรกเนี่ยเราเห็นภาพภาพหนึ่งที่ตอนน้องกุญแจซอนคลอดลูกแล้วครอบครัวเนี่ยอยู่พร้อมหน้ากัน
คิดว่ารอยร้าวที่เกิดขึ้นระหว่างครอบครัวนี้น่าจะประสานกันได้ด้วยดีแล้ว
แต่สุดท้ายเป็นมาเป็นไปยังไงอันนี้บอกจริงว่ามันก็เป็นเรื่องของครอบครัว
ที่เขาน่าจะต้องตกลงคุยกันเองมากกว่า
เราก็แค่อัปเดตข่าวให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
ถือว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างร้อนแรงมากในช่วงปีที่ผ่านมาของวงการบันเทิงเลยนะ

หลายคนแสดงความคิดเห็นกันไปต่างนานา
แต่อย่าลืมนะคะว่าเขาก็เป็นคนเหมือนเรานี่แหละ
แสดงความคิดเห็นอะไรก็คิดถึงใจเขาใจเรากันด้วยนะคะ

ต้องใช้เวลาเนอะเยียวยาได้ทุกอย่างค่ะ